เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
พื้นที่ภาคเหนือยังต้องเผชิญกับวิกฤตฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างหนักนะคะ
โดยเฉพาะสุขภาพของพระสงฆ์แล้วก็สามเณรที่มีการออกบิณฑบาตในตอนเช้า
แล้วก็สุขภาพของทารกแรกเกิดที่อยู่ในห้องคลอดของโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คุณภาพอากาศนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หลายจังหวัดในภาคเหนือยังวิกฤตอย่างหนักนะคะ
คุณผู้ชม ฝุ่นควันจากไฟป่าปกคลุมหนาแน่น
ล่าสุดมีรายงานเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
พบว่าในวันนี้สูงสุดอยู่ที่ตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาว ปริมาณอยู่ที่
หกร้อยสามสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
ส่วนในเขตเมืองนะคะ เมืองเชียงใหม่ สองร้อยสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
แล้วก็จุดอื่นๆในเขตเมืองก็เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้จังหวัดเชียงใหม่ยังคงครองแชมป์อันดับหนึ่ง
เป็นเมืองที่มลพิษทางอากาศย่ำแย่ที่สุดในโลกติดต่อกัน สาม วันแล้วนะคะ
ปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินมาตรฐานหลายเท่าตัวแบบนี้ไม่เพียงกระทบต่อสุขภาพของประชาชนชาวบ้าน
แต่ยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพระสงฆ์สามเณรที่มีการออกเดินบิณฑบาตในตอนเช้าด้วยนะคะ
ต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยมีการพิจารณาเรื่องของการงดบิณฑบาตอีกแล้วด้วย
หากปริมาณของฝุ่นแบบนี้เยอะแล้วก็ไม่คลี่คลายก็คงจะต้องงดบิณฑบาตต่อไปนะคะ
เด็กทารกได้รับผลกระทบนะคะเพราะว่าไม่สามารถสวมแมสได้
ขณะเดียวกันแพทย์ทำได้เพียงแค่ใช้เครื่องฟอกอากาศ
ช่วยป้องกันเด็กทารกแรกเกิดเท่านั้น
อย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดนะคะได้มีการปฏิบัติการ
บินเครื่องบินสองลำในการดับไฟป่าในพื้นที่หลายจังหวัดโซนภาคเหนือ
เพื่อป้องกันเรื่องของฝุ่นควันฝุ่นพิษจากไฟป่า
เพื่อเป็นการระงับไฟป่าที่อาจเกิดขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมก็อาจจะต้องเริ่มต้นด้วยการงดจุดงดเผาขยะต่างๆ